เรื่องราวดีกันบ้างค่ะปีนี้ก็เป็นปีทองของพระเอกคนนี้นะคะ
โป๊บธนวัฒน์นั่นเองค่ะนอกจากได้ฉายาพระเอกขึ้นหม้อใช่ไหม
หมื่นขึ้นหม้อเนี่ยต้องบอกเลยว่าคราวนี้ไม่ได้ขึ้นหม้ออย่างเดียวค่ะ
ขึ้นนู้นจอ แอล อี ดี ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ

ความว่าแฟนคลับใช่พี่แจ๊คกลุ่มส้มแล้วก็แฟนคลับชาวจีนเขาเนี่ย
เซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้ามีแฮชแท็กด้วย
แฮชแท็ก Happy ธนวัฒน์ Day สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ
จัดทำคลิปภาพรวมความหล่อแล้วก็รวมผลงานของพี่โป๊ป
แต่ละจุดนี่คือจุดพีคนั้นนะคุณ ใช่แพง
จะเป็นอนุสาวรีชัยสมรภูมิแยกมาบุญครอง
แถวบ้านที่ฉันแยกอโศกนะ
มินอลทเวนตี้วัน เอ็มพอเทีย เอ็มโพเรียม และอีกกว่า ยี่สิบ จอ

นี้วันเกิดพี่โป๊ป อ๋อเขาเกิด
คือแต่ละจอเนี่ยคือที่ตรงนั้นแพงทุกที่

จะบอกเลยว่าฉายาวตลอดทั้งวันทั้งคืน
ระยะการจอง แอล อี ดี เนี่ยนะ

นอกจากนี้แฟนคลับชาวจีนเขาก็ร่วมทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กยากไร้ด้วยนะคะ

ในวันเกิดที่จะถึงอายุครบสามสิบหกปีแล้วนั่นเองนะคะ
ก็ขอให้ขึ้นหม้อหล่อขึ้นหิ้งแบบนี้ตลอดไปแล้วกันนะคะ
ชวนมากระทืบ แซวเล่นทำข่าวเขาบ่อย